ให้งดวันหยุดราชการช่วงสงกรานต์โดยไม่เป็นวันหยุดราชการและไม่เป็นวันหยุดงานของภาคเอกชน
เราต้องช่วยกันลดความเสี่ยงกันเอาไว้ดีกว่าที่จะแก้
เมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่ประชาชนชาวไทยรอคอยการได้รับข้อมูลจากศูนย์ที่เราตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ย
บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบ
คือก่อนหน้านี้มีการแถลงในทุกวันแต่มันเป็นการแถลงย่อยไม่ได้เป็นการแถลงแบบเป็นทางการ

แต่เมื่อวานี้เป็นครั้งแรกที่มีการแถลงอย่างเป็นทางการเป็นกิจลักษณะเลย
นายกรัฐมนตรียืนบนโพเดียมและพูดคุยกับประชาชนให้ข่าวสารกับประชาชนโดยเป็นการถ่ายทอดสด
นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะได้แถลง
เป็นการพูดคุยให้ความมั่นใจเน้นเรื่องนี้เลย
รัฐบาลเตรียมมาตรการรองรับ

จึงมีความจำเป็นเกี่ยวกับการเพิ่มมาตรการต่างอย่างเข้มข้น

ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองมีความมั่นใจนะคะว่าจะเอาชนะ
แล้วก็ต่อสู้กับไวรัสนี้ได้
และขอความร่วมมือจากประชาชนทุกคนด้วย
เอาฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
การระบาดของโรคนี้นะครับเราต้องทำความเข้าใจร่วมกัน

ผมรู้ว่าพวกเราทุกคนต้องลำบากนะครับต้องเจ็บปวด
แต่เราก็ต้องอดทนเพื่อจะร่วมกันฟันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ
ผมขอขอบคุณผู้ปฏิบัติการทุกฝ่ายและประชาชนทุกคนนะครับ
ประเทศไทยต้องชนะครับการระบาดของโรคนี้นะครับ
ประเทศไทยต้องชนะ เป็นวักทองของเมื่อวานนี้เลยนะคะ
หลายคนบอกว่าสิ่งที่นายกแถลงเนี่ย
ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนคนไทยรู้อยู่แล้ว
แต่เอาล่ะถ้านายกแถลงก็ฟังนะคะ
เมื่อวานนี้ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมจากที่เรารู้อยู่แล้ว
ทองคือประเทศไทยต้องชนะแต่ชนะอย่างไร
รัฐบาลต้องตอบคำถามนะ ค่ะซึ่งอีกหนึ่งคนเนี่ยนะคะ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ก็ให้ข้อมูลโดยเน้นเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการต่าง
ที่ตามออกมาหลังจากนี้ไปเนี่ยนะคะ
เพราะว่าศูนย์นี้จริงเขาทำงานตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณแปดโมงกว่า

และจากการประชุมศูนย์ห้าชั่วโมง
มติเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการต่างในการลดการแพร่ระบาด
ทยอยออกมาค่ะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราฟังแล้ว

สงกรานนี่น่าจะเป็นปีแรกในชีวิตเลยมั้งที่จะไม่ได้หยุด

เลื่อนวันหยุดสงกรานประจำปีนี้ก็คือ สิบสามถึงสิบห้า ออกไป
คือไม่เป็นวันหยุดในการทำงาน

ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและเอกชนเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แม้ว่าจะหาอ้าปากค้างแต่เราก็ต้องยอมรับ
เพราะมันช่วยได้จริงเรื่องนี้ลดการแพร่ระบาดได้จริง
นอกจากนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมบางสถานที่
ที่มีความเสี่ยงว่าจะมีการชุมนุมของประชาชนเป็นจำนวนมาก
ไม่ใช่ชุมนุมทางการเมืองนะหมายถึงว่าผับ
หมายถึงว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างโรงเรียนสนามกีฬา
โดยจะปิด สิบแปด มีนาคมนี้เป็นต้นไป
รายละเอียดก็คือมหาวิทยาลัยโรงเรียนทั้งรัฐและเอกชน
รวมไปถึงโรงเรียนอินเตอร์สถาบันกวดวิชาต่างต้องปิดค่ะ

มีการชุมนุมกันครั้งเยอะ
สนามมวยสนามกีฬาโรงหนังด้วย

เกี่ยวกับเรื่องของมาตรการจากนายวิศนุเครืองาม
เอาทีนี้มาอัปเดตกันหน่อย
อัปเดตตัวเลข ยอดผู้ป่วย
เมื่อวานนี้ เมื่อวานซืนเอาย้อนเมื่อวานซืนก่อน
เมื่อวานนี้ค่ะตัวเลขคล้ายกันเลย
แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วย
ยืนยันหรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่ไปพบผู้ป่วยก่อนหน้านี้สิบหกราย
กลุ่มสนามมวยเจ็ดรายสถานบันเทิงสามราย
ผู้ป่วยที่มีรายงานเข้ามาหกราย
กลุ่มที่สองเป็นผู้ป่วยรายใหม่จำนวนสิบเจ็ดราย
แบ่งเป็นกลับจากต่างประเทศหกกลุ่มทำงานใกล้ชิดต่างชาติหก
การระบาดเป็นกลุ่มก้อน สาม ผู้ร่วมพิธีทางศาสนาในประเทศมาเลเซีย
ทำให้ตอนนี้ยอดสะสมนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย รักษาหายกลับบ้าน สามสิบแปด
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ
เสียชีวิตหนึ่งศพค่ะอย่างไรก็ตามระมัดระวังนะคะป้องกันตัวเองค่ะ